เห็นแล้วนะ ผมรู้สึกแบบสงสารน้องเขามาก
ใครทำน้องจนเลือดอาบเจ็บหนักทรมานน่าสงสาร

ผมเห็นเนี่ยตอนต้นคลิปอ่ะ

หนูเป็นอะไรเลือดอาบเลย เออเนี่ย อ่าแล้วความรู้สึกต่อมา
เหตุการณ์ต่อมาก่อนค่อยไล่เลี่ยงเอ๊ะใช่พึ่งต่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่แน่นอนแล้วเขาก็มีการถ่ายบนโต๊ะผม
เหลือไปมองบนโต๊ะมีมีดด้วยใครแทงหนูหรือเปล่า
สรุปว่านี่เหตุการณ์ที่แท้จริงหนูเลอะน้ำแดงคุณ
หนูเลอะน้ำแดงนะฮะเจ้าของคลิปนี้นะฮะอย่างเพจ
บลาบลาบลูพรีเมียมด็อกคาเฟ่คาเฟ่หมาหอนอยุธยาโพสต์บอกว่า
อุทาหรณ์ปล่อยออกไปวิ่งและขับถ่ายข้างนอก
พักหนึ่งเสร็จแล้วปล่อยกลับเข้าห้องมาที่ห้องไม่เจอก็สงสัยว่าน้องไปไหน
เดินเข้ามาในครัวตกใจลั่นเลยอกแตกใจสลายนึกว่าคาเทีย
คาเทียคือชื่อน้องเขา ไปโดนอะไรมาตายหรือเปล่าคิดเหมือนผมอะ
นะฮะแต่พอตั้งสติดูดีแหม คุณมันไปเลอะน้ำแดงครับ
แล้วตรงพื้นมันมีมีดอะไรใช่ไหมคุณ ก็นึกว่าโดนแทง เออนั่นน่ะ
สรุปแล้วนะฮะเลอะน้ำแดงน้ำหวานเต็มตัวเลย
แล้วก็ลุกขึ้นมาแบบนี้คุณนี่ลุกขึ้นมามอง อืม
กิดอะไรขึ้นครับสงสัยอะไรผมครับ ไม่ต้องสงสัยฮะ แล้วดูตาเขาสิ
นี่ยังดีอยู่นะฮะมีชีวิตอยู่นะฮะนี่กลายเป็นว่าเจ้าคาเทีย
กลายเป็นเจ้าตัวแสบของเจ้าของไปซะแล้วนะฮะเจ้าของก็เลยเอาคลิปอันนี้
มาโพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก นะเออนะครับ เรียกว่าเลือดแดงฉาน ค่ะ